คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความรักของ สามหนุ่ม
คุณเจมส์คุณอ้ำและคุณเต้ย
ไม่ใช่เจนนุ่นโบนะไม่ใช่เจมส์อ้ำเต้ย
เขามาทำอะไรไปดูกันค่ะ
นี่คุณผู้ชมจัดงานวิวาสิคะ
สามหนุ่มนี่แหละคุณผู้ชมจัดงานวิวาบรรลือโลก

หมู่เก้าตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี
จัดงานวันที่แปดธันวาคมนี้เองค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นความพิเศษที่ไม่เหมือนงานไหน

ชายหญิงแต่ว่างานนี้เนี่ย
สามหนุ่มเลยค่ะก็จัดงานผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณี
ญาติพี่น้องเพื่อนฟุ้งคนสนิทก็มาร่วมแสดงความยินดีกับความรักของทั้งสามคนด้วย
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปคุยกับคุณเจมส์ ยังไง
คุณเจมส์เนี่ยอายุสามสิบปีนะคะ
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยได้คบหากับน้องอ้ำน้องอ้ำอายุยี่สิบสองปีคบกันมานานเจ็ดปีค่ะ
ซึ่งน้องอ้ำเนี่ยเป็นแดนเซอร์ในวงดนตรีอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณเจมส์เนี่ยก็จะคอยไปดูแลไปติดตามการแสดงของน้องอ้ำมาโดยตลอดค่ะ
ก็จนคบหากันมาได้ห้าปีค่ะจากนั้นก็ตัดสินใจเปิดวงแดนเซอร์ของตัวเอง
ทำวงมาสองปีทีนี้ทางน้องอ้ำค่ะน้องอ้ำที่เป็นแดนเซอร์ไปรู้จักกับน้องเต้ย
อายุไล่เลี่ยกันยี่สิบสี่ปีนี่แหละซึ่งก็เป็นแดนเซอร์อยู่เหมือนกัน
ก็เลยพูดคุยกันถูกอกถูกใจถูกคอกัน ก็เลยตัดสินใจนะคะคบหากัน
ทั้งสามคนเลย ใช่แล้วค่ะความรักไม่มีขีดขั้นอยู่แล้วค่ะ โอ้เหรอ
ก็เลยจัดงานผูกข้อมือประกาศให้โลกรู้กันไปเลยว่าชายทั้งสามคนนี้นะคะ
จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะโดยคุณเจมส์ที่อายุมากที่สุดเนี่ยก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
ทำงานเป็นพนักงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรี
อีกสองคนคุณอ้ำกับคุณเต้ยเนี่ยทำหน้าที่ดูแลวงแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์อยู่แล้วไงงานถนัดนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความรักของสามหนุ่มที่เราเองก็ร่วมยินดีด้วย
เพราะความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจกันและกัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนวัยใดยังไงเนี่ยความรักก็เป็นสิ่งดีงาม
พวกเราทั้งสามคนก็ยินดีด้วยนะคะ
นะคะถ้าเกิดเข้าใจกันทั้งสามคนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่เราต้องบอกคุณเจมส์คุณอ้ำคุณเตยนะ